พาไปดูบ้านหลังหนึ่งที่สกลนคร
บ้านนี้นะเขาอยู่ห่างจากโรงพักไม่ถึงโลค่ะ
แต่ว่าเขาเปิดบ้านขายยาเท่านั้นไม่พอนะ
ถ้าลูกค้าสาวไม่มีตังค์จะซื้อยาทำยังไงล่ะ
ก็ขายร่างกายแลกกับยาค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าล่าสุดถูกตำรวจก็รวบตัวได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยบ้านหลังนี้ชุดปฏิบัติการพิเศษสามฝ่าย
ไม่ว่าจะเป็นทหารต่อชดแล้วก็ฝ่ายปกครองในจังหวัดสกลนคร

เป็นผู้ลักลอบจำหน่ายยาเสพติดแล้วก็ค้าประเวณี

ตำบลคำบ่ออำเภอวาริชภูมินะคะ
ก็นี่แหละค่ะได้ตัวผู้ต้องหาสองคน
ผู้ชายที่เห็นเมื่อกี้นี้คือนายปัญญาวงพาคำอายุสี่สิบแปดปี
ส่วนผู้หญิงอีกคนนึงคือนางสาวพรชิตาสัพพโสอายุ สิบเก้า ปี
เจอของกลางเป็นยาบ้าทั้งหมดสามสิบเมตร
แล้วก็ปฏิบัติการครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะว่ามีคนร้องไปยังกองทัพภาคที่สอง
ว่านายปัญญาเจ้าของบ้านเนี่ยมีพฤติกรรมเป็นผู้จำหน่ายยาบ้าให้กับกลุ่มวัยรุ่น
แล้วก็เป็นคนจัดหาหญิงสาวมาค้าประเวณีด้วย
มีผู้หญิงหลายคนเลยนะคะยอมที่จะขายร่างกายแลกกับยาบ้า
แล้วก็จากการสอบสวนเบื้องต้นนายปัญญาก็ยอมรับว่าได้ขายยาบ้าจริง
มีลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยรุ่นในหมู่บ้านค่ะรวมถึงในพื้นที่ใกล้เคียง
ก็จะแวะมาซื้อยาบ้าที่บ้านหลายรายเลย
ยังมีเด็กสาวด้วยนะคะที่เขาติดยาบ้าแบบงอมแงมแต่ว่าไม่มีเงินซื้อ
ทีนี้ก็จะใช้ร่างกายนี่แหละขายเพื่อแลกยาบ้ามาเสพ
มีบางคนนะคะคุณผู้ชมที่มานอนค้างบ้านของนายปัญญาเลย
คอยที่จะรับลูกค้าที่เขามาซื้อบริการทางเพศ
อย่างนางสาวพรชิตาผู้ต้องหาอีกคนนึงที่จับกลุ่มตัวได้ด้วย

ว่ามาพักอยู่ที่บ้านของนายปัญญาเพื่อที่จะขายบริการทางเพศให้กับลูกค้า
ค่าจ้างครั้งหนึ่งก็ได้ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาท
หรือเลือกรับค่าจ้างได้นะคะ จะรับเป็นยาบ้าจากนายปัญญาก็ได้ครั้งละ ห้า เม็ดถึง สิบ เม็ด
แล้วก็ที่บ้านหลังนี้จะมีหญิงสาว สามถึงสี่ คนแวะเวียนมาอยู่แบบเดียวกันนะคะ
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าก่อนที่เจ้าหน้าที่จะบุกเข้าจับกลุ่มเนี่ย
มีผู้หญิงสามคนที่มีลูกค้าซื้อบริการไปแล้วเนี่ยรับตัวออกไปจากบ้านแล้ว
ทั้ง สาม คนเป็นเด็กสาวอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปีนะคะ แบ่งเป็นชาวลาวเนี่ยสองคน
แล้วก็มีชาวไทยอีกหนึ่งคนและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
อันนี้เป็นข้อความสนทนาผ่านทางแอปพลิเคชันผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ
และกับการให้บริการทางเพศนายปัญญาเนี่ยจะเป็นทั้งผู้ซื้อบริการ
แล้วก็เป็นนายหน้าด้วยส่วนลูกค้าที่มาใช้บริการ
ก็มีหลากหลายสาขาอาชีพเลยค่ะ สรุปว่าบ้านหลังนี้เป็นทั้งบ้านที่ขายยา
บ้านที่ค้าประเวณีแล้วก็อยู่ห่างจากสถานีตำรวจภูธรคำบ่อเนี่ย
ประมาณหนึ่งกิโลเมตร แล้วรูปแบบของการค้าประเวณีของเขาก็จะคล้ายกับการลักลอบค้าประเวณี
ในชุมชนแออัดของเมืองใหญ่ๆอะค่ะ มีห้องหับอะไรจัดเอาไว้สำหรับบริการลูกค้าที่บ้านหลังนี้เรียบร้อยเลย
เจ้าหน้าที่พอเขาไปบุกจับกลุ่มได้เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะจะสอบสวนจะขยายผล
เพื่อจับกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องมาดำเนินคดีต่อไปด้วยนะคะ ครับ